โพสต์คลิปบอกโอ้โหนี่เพิ่งเจอกระปุกออมสินของคุณพ่อ
ตอนนี้คุณพ่อป่วยหนักเส้นเลือดในสมองตีบ
แต่ลูกสาวมาเจอเขาเรียกว่ากระปุกออมสินเสาบ้านนะ
เป็นยังไงไปดูฮะ
นับมานี่ร่วมแสนนะครับ
นี่ ไขน็อต
แล้วก็เปิดเหล็กเสาออกมาเนี่ย
มีแบงค์ยัดอยู่ข้างในเนี่ยฮะ
ยัดไว้ในเสา ใช่ครับ

แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันก็มี
เอาออกมานับแล้วเนี่ยรวมเกือบหนึ่งแสนบาทนะครับ
คือเจ้าของคลิปบอกว่า กระปุกออมสินเสาบ้านนับได้เกือบแสน
ปัจจุบันพ่อป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
นี่คือเงินออมของพ่อ อยู่ที่ราชบุรีนะฮะ
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ แบงค์นี่ ห้าสิบร้อย ห้าร้อยหนึ่งพันก็มีนะครับ
คือคนก็เข้ามาสอบถามเยอะนะฮะ มาแสดงความคิดเห็น
แสดงความชื่นชมคุณพ่อที่เก็บเงินเอาไว้อย่างดี
ลูกสาวบอกว่าไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าคุณพ่อเนี่ย
ซ่อนตังค์ไว้ตรงนี้ปัจจุบันเนี่ยพ่อป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ
เข้าเดือนที่ห้าแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมาเจอตรงนี้ได้
อาจจะเป็นคุณพ่อบอกหรือยังไงนี่นะครับ
ถึงมาขันน็อตแล้วก็แงะเปิดเสาแล้วก็เจอแบงค์อยู่เต็มเลย
ขอให้คุณพ่อหายเร็วก็แล้วกันนะครับ